ส่วนทางด้านของพักประชาชาติค่ะ

หากมีการโหวตนายกรัฐมนตรี
ก็จะโหวตให้จากพักเพื่อไทย
ตอนนี้รัฐสภามีหน้าที่สำคัญ
แบกรับภาระจากรัฐธรรมนูล

และอันดับสองต่างมีความชอบทำ

รวบรวมเสียงให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง

จะขอเดินทางไปถึงแค่พักอันดับสองเท่านั้น

ชาติบอกว่าจะขอเดินทางไปถึงแค่พักอันดับสองเท่านั้นในการโหวตเลือกนายก
สมมุติถ้าพักอันดับสอง จัดรัฐบาลไม่สำเร็จโหวตนายกไม่ผ่าน
แสดงว่าประชาชาติไม่ขอไปต่อกับพรรคอันดับสามให้โหวต
อันดับสามภูมิใจไทยอย่างนี้ประชาชาติอาจจะไม่เอาด้วยหรือเปล่า
เพราะขีดเส้นเอาไว้แบบนี้เลยค่ะพี่อุ๋ย

คือพักประชาชาติเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าเกินไปกว่านี้

เพราะอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ในพรรคที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
พรรคที่หนึ่งกับพรรคที่สองนั้น มีความชอบธรรม อ่า
ในบทบาทของพรรคประชาชาติเราได้มีการประชุม
เราจะขอให้เดินทางไปถึงแค่พรรคที่สอง
คือพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าออกนอกไปจากนั้นมันไม่ใช่หลักประชาธิปไตย